เป็นประธานในการเปิดงานวันเด็กที่ธรรมเนียบรัฐบาล

สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับมีพระราชกระแสรับสั่ง

ผมให้ความสำคัญกับเด็กเด็กไทย
อย่างมีคุณภาพ มันก็จะเป็นเยาวชนที่มีคุณ
ภาพ มันก็จะกลายเป็นผู้ใหญ่ที่ไม่มีคุณภาพต่อไปอนาคต
แล้วประเทศชาติก็ล้มเหลว กลายเป็นรัฐที่ล้มเหลวนะครับ
วันนี้อยากให้พวกเราร่วมมือกันใช้เวลาที่ผมยังอยู่เนี่ย

สนองแนว พระราชปณิธานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในพระบรมโกศ
หัวพระองค์ใหม่ก็ได้รับสั่งกับผมหลายครั้ง
เรื่องความการการให้ความสำคัญกับเด็ก
การศึกษาการพัฒนาประเทศ

สั่งว่าขอให้ ให้พัฒนาเด็กให้มีวินัย นะทำ
วินัยสำคัญที่สุดวินัยของคนในชาติ

โดยท่านนายกเองก็ยังรับชมการแสดงของเยาวชน
แล้วก็เพลงพระราชาในนิทานครับ

แล้วก็ก่อนจะขอให้น้องใบพลูหอมแก้มกลับซะเลย

น้องใบพลูก็เป็นเด็กหญิงอายุสี่ขวบที่ร้องเพลง

ใช่เพลงต้นไม้ของพ่อจำได้ไหม
แล้วก็นี่แหละค่ะเป็นภาพบรรยากาศน่ารักที่เกิดขึ้น
นายกบอกว่าลูกสาวฝาแฝดโตแล้ว

แล้วก็นอกจากนี้ท่านนายกก็ยังร่วมร้องเพลงสะพาน
คนดีไม่มีวันตายแล้วก็คืนความสุขให้กับคนในชาติด้วยนะครับ เราจะทำตามสัญญา ขอเวลาอีกไม่นาน แล้วแผ่นดินที่งดงามจะคืนกลับมา ฉันพร้อมจะเป็นสะพานเพื่อให้
ปลายทางที่ฝันจะพาถึงฝัน ที่ตั้งใจ ฉันพร้อมจะเป็นสะพานให้เธอเพื่อให้เธอ ความร่มเย็น สดใส วันนี้ได้ไหมใคร นานๆจะเห็นท่านนายกยิ้มแบบนี้เมื่อสักครู่ ใช่

ความสุขค่ะได้อยู่กับเด็กแบบนี้แล้วก็ไม่ต้องเครียดด้วย
ส่วนเด็กคนแรกที่ได้นั่งเก้าอี้ของท่านนายกรัฐมนตรี
ก็คือเด็กชายชวันวิทย์บุญมีหรือว่าน้องลาตินอายุเก้าปี
มาจากจังหวัดชุมพรไม่ใช่เด็กในภาพนี้นะครับ
ซึ่งก็รู้สึกดีใจแล้วก็ตื่นเต้นโดยโตขึ้นเนี่ยมีความฝัน
น้องฝันแบบเจาะจงมากนี่คนนี้บอกว่าอยากเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม
คือจะบอกให้ว่าน้องลาตินเนี่ยคือน้องเขาอยากที่จะนั่งเก้าอี้นายกมากนะคะ
มารับบัตรคิวตั้งแต่ตีห้าครึ่งคุณรอเลย
เพราะว่ามีความฝันว่าอย่าทั้งนั่งเก้าอี้แล้วก็ถ่ายภาพคู่

อยากเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมของคุณ อยากดูกองทัพ
ดีนะการมีความฝันที่ชัดเจนก็ทำให้เราไปสู่ฝันนั้นได้เร็วขึ้น
ใช่ครับก็ส่งเสริมน้องเยาวชนให้มีความฝัน
แล้วก็มุ่งมั่นตามความฝันต่อไปด้วยนะครับ